เรื่องนี้นี่คุณป้าขอความช่วยเหลือมาเลย

แต่ว่าเจ้าดำเล็กพามาตักบาทด้วย

ทีนี้ดำเล็กมันตายคุณผู้ชม
ป้าตกใจเลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดู

ถ้าจะบอกว่าไม่เห็นหมาเนี่ยก็แปลกมากเลยนะคุณผู้ชม

สี่ตัวนะที่เห็นอยู่ในในจอเนี่ย เออโอ้โหโอ้โ ห
เจ้าดำเล็กโดนไปเต็มค่ะ

เหตุการณ์นี้แหละค่ะที่คุณป้าพัชรี
เอาคลิปที่เป็นหลักฐานคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ

อยากตามตัวเหลือเกินคนขับกระบะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ตอน แปดโมงเช้าที่ผ่านมา
ที่บ้านของป้าพัชรีอยู่ที่คลองหลวงปฐุมธานี

บอกว่าป้าน่ะเลี้ยงหมาหลายตัวนะ

แบบปิดก็คือให้อยู่ในบ้านตลอดเลย
แต่ว่าหมามันจะตามออกมาหน้าบ้านตอนเช้า
ทีนี้ป้าพัชรีมาใส่บาท
แล้ววันเกิดเหตุนะคะเจ้าดำเล็กก็ตามออกมาด้วย
พอใส่บาทเสร็จคนเข้าบ้าน
ออกมาเห็นอีกทีนึงอ้าวดำเล็กตายแล้ว
มาดูวงจรปิดก็เลยเห็นเลยค่ะ
ว่ากระบะคันที่ชนเนี่ยคือเชฟโรเลตนะคะ
มาเร็วพุ่งชนแล้วไปเลยไม่หยุดไม่จอดเลยนะคะ

เคยเห็นนะขับในซอยแถวบ้านบ่อย
แต่ไม่ใช่รถของคนในซอย

ไปคุยกับรองผู้กำกับที่สภคลองหลวงพันตำรวจโทสุชัย
บอกแบบนี้มองได้เป็นสองทางนะ
อันแรกเลยกระบะเองไม่พอใจป้าพัชรีเจ้าของหมาหรือเปล่า
เลยตั้งใจขับชนหมาของป้าพัชรี
ถ้าเป็นแบบนี้จริงจะเข้าข่ายความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์

อีกมุมนึงถ้าเกิดไม่ได้เจตนา

แต่หมามันหลบไม่ทันก็เลยพุ่งชนไป
ถ้าเป็นข้อสองเนี่ยจะเข้าข่ายประมาท
แต่เป็นการประมาทที่ไม่หยุดให้การช่วยเหลือ
มันก็ผิดพรบจราจรทางบก
ชนทรัพย์ผู้อื่นได้รับความเสียหายแล้วไม่หยุดช่วยเหลือ
โทษคืออะไรคุณตำรวจถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้
จำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

มาดำเนินคดี ตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ อืม ครับ